นาฬิกายี่สิบสามนาทีในเบรกนี้มีแต่ข่าวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ติดตามกันข่าวแรกเนี่ยก็คือข่าวจอร์ดซ่าคุณตาซาเล้งเจ็บ
ใช่ค่ะก็คือเป็นคดีที่กำลังพูดถึงในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะอยู่ในซอยแห่งหนึ่งแถวดินแดงนี่แหละ
ก็คือมีนายจอร์ดไปกระโดดเตะคุณตาซาเล้งจนทำให้คุณตาเนี่ยลงไปกองกับถนน
นอนสลบอยู่พักหนึ่งนะคะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
แม้ว่าเรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วก็คือมีการมอบตัวและประกันตัวออกไปแล้ว
จอร์ดเขาก็ยอมรับผิดอยากไปขอขมาคุณตา
แต่มีการขุดคุยประวัติของนายจอร์ด
นายจอร์ดเนี่ยนะคะชื่อจริงว่านายณราธรโสติยัง
อายุยี่สิบเอ็ดปี

ใช่ค่ะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเคยต้องโทษทำร้ายผู้อื่น
จนเสียชีวิตในท้องที่โรงพักดินแดง
ขณะที่อายุสิบสามปีเท่านั้นเองนะตอนนั้นนะ
บวกอีกห้าปีถัดมาก็คืออายุสิบแปดปี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เคยก่อคดีทำร้ายร่างกายในท้องที่โรงพัก
ห้วยขวาง ช่วงสายของวันนี้สำหรับเรื่องของคดีนะคะ ครับ
ตำรวจจะควบคุมตัวนายนาราธรไปฝากขังที่สารแขวงพระนครเหนือ

และในเวลาต่อมาสารอนุมัติ
ให้ประกันตัวออกไปในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ทั้งนี้นะคะนายจอร์ดได้ฝากข้อความไปถึงคุณตาจรูน

แต่เดี๋ยวไปฟังเสียงในจอร์จอีกครั้งค่ะ ที่ผมทำลงไปผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจนะยืนยันนะ ครับ ครับ ถืออยู่ครับ แต่ตอนแรกตอนแรกก่อนหน้านี้เล่นไอ้ก่อนหน้านี้ จะไปขอขมาลุงด้วยใช่ไหมครับ

ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ก้มดูนิดเดียว

จากประวัติอาทยากรรมที่ทางตำรวจเปิดเผยออกมาแล้ว
ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อยู่ในซอยชาญเมืองแยกสองประชาสงเคราะห์ดินแดง

บอกนายจอร์ดเคยมีเรื่องกับคนอื่นหลายคนแล้วนะ

จนเหมือนเป็นนักเลงประจำซอยนี้ไปเลย

ไม่เคยถูกดำเนินคดีสักครั้งเดียว

จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านพักของคุณตา
ซึ่งได้รับบาดเจ็บตามคลิปที่ปรากฏนะครับ
พบว่าเป็นบ้านไม้เล็กซาเล้งคู่ใจ
ปั่นมาเกือบยี่สิบปีก็จอดอยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละ
จากนี้ไปเจอกับนางสาววนิดามณีพันธ์

เดี๋ยวไปฟังนะคะว่าเธอเล่าถึงเหตุการณ์นี้อย่างไรค่ะ

ก็โกรธนะคะธรรมดาของลูกที่มาทำร้ายพ่อเรา
เมื่อวานที่เจอกับน้องน้องก็เหมือนมีอาการร้องไห้
แล้วก็เข้ามายกมือไหว้เรากับแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผมจะไปขอคำมาพ่ออะไรไปขอคำมาพ่อพี่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือที่ผมทำไปก็คือแบบคือบันดาลโทษะอะไรอย่างนี้
คือโมโหที่แบบว่าพ่อพ่อชนเขาล้มแล้วแบบพ่อไม่ได้หันไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
มองแล้วก็ไม่ได้ลงไปช่วยเหลือเนี่ยเขาก็คือโกรธ
ตอนนี้ถามว่าก็ไม่โกรธแล้วนะคะหลังที่เจอน้องอะไรเนี่ย
ก็ถือว่าคนเรามันก็มีอารมณ์ชั่ววูบได้ทั้งนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ไม่โกรธแล้วยอมให้อภัยนะครับ
เราก็ถามเรื่องของอาการของคุณตา
หลายท่านก็เลยติดปากไปเรียกว่าคุณตาซาเล้งนะ

แต่จริงคุณตาชื่อคุณตาจรูนมณีพันธ์นะครับ
โดยลูกสาวบอกว่าตอนนี้นะก็ต้องดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิดนะครับ
คุณพ่อปลอดภัยแล้วแต่ยังไม่สามารถให้การได้
หลังเกิดเหตุพ่อไม่ยอมลงไปช่วยพ่อบอกแบบนี้
ที่ไม่ได้ลงไปช่วยเพราะว่าพ่อดูแล้ว
เห็นผู้ชายคนนั้นเห็นนายจอร์ดลุกขึ้นเองได้

และด้วยสายตาของพ่อที่สายตาไม่ค่อยดีแล้วนะ
ก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรนะครับ
แต่ปรากฏว่ากลับมาถูกเตะถูกถีบซะก่อนนะฮะ
อาการโดยรวมตอนนี้ของคุณตาจรูนก็ดีขึ้นมากแล้ว
ก็คือมีแผลแตกตรงคิ้วเย็บไปสิบเข็ม
แต่ว่าตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คืออาการปวดหลัง

ส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ว่าคุณตาเคยเป็นเจ้าของกิจการกิจการหนึ่ง

เพราะว่าถ้าเราได้ยินชื่อของศักดิ์สิทธิ์อัลลอย
ใช่ไหมเคยได้ยินนะ ดัง ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเคยได้ยิน
เขาทำประตูอันลอยเขาทำเหล็กอันลอยเนี่ย
และมีกระแสข่าวออกมาว่าคุณตาจรูนคุณตาซาเล้งเนี่ย
เป็นเจ้าของกิจการศักดิ์สิทธิ์อลอย

บอกโอ้โหชีวิตที่ตกอับชีวิตที่พลิกผัน
ของคุณตาจรูนจนกระทั่งมาเป็นคุณตาขี่ซาเล้ง
กระทั่งมาถูกทำร้ายแบบนี้
หลายคนก็ไปหาคำตอบนะคุณตาเป็นเจ้าของกิจการศักดิ์สิทธิ์อร่อยจริงหรือเปล่า
ไปหาคำตอบมาให้แล้วด้วย เพราะว่าไปเจอกับลูกสาวก็ไปถามกับเจ้าตัวเลยเนี่ยนะคะ ลูกสาวบอกว่ากรณีนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด

เพราะว่าเคยฟังครอบครัวเล่าตอนอายุประมาณสองขวบ
ความจริงแล้วนะคะคุณตาซาเล้ง
เป็นแค่ลูกจ้างในร้านศักดิ์สิทธิ์อันลอยเท่านั้น
ย้ำว่าเป็นลูกจ้างในร้านนะคะ

พ่อเป็นลูกจ้างทำงานในบริษัทศักดิ์สิทธิ์อลอย
ต่อมายุคฟองสบู่แตกเศรษฐกิจไม่ดี

หลังจากนั้นพ่อก็ออกมาเร่ร่อน

รับซื้อของเก่าและเก็บขยะขาย

ลูกสาวกับภรรยาก็คือคุณฉลวยจริตเอกตอนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

เคยห้ามไม่ให้พ่อไปทำงานแบบนี้

พ่อขี่ซาเล้งออกไปตามท้องถนนแบบนี้

แล้วก็มีชาวบ้านก็ชอบมาบอกลูกสาวบอกว่า
พ่อชอบไปนอนอยู่หน้าร้านเซเว่น
พอลูกสาวไปตามกลับก็ไม่ยอมกลับ
พ่อก็ยังไล่ลูกสาวกลับบ้านอีกนะฮะ

ปล่อยปล่อยให้พ่อใช้ชีวิตไป
แต่ยืนยันไม่ได้ทิ้งไม่ได้คว่าง

ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ

กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
เดินทางเข้าไปเยี่ยมและช่วยเหลือ
พร้อมแจ้งสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชย
ตามกฎหมายแก่ครอบครัวของคุณตาซาเล้งค่ะ ครับ

ก็จ่ายไม่เกิน สองหมื่น บาท
นะฮะแล้วก็ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้
ระหว่างที่ไม่สามารถประกอบการงานได้
เมื่อวานทางด้านของรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

เกษมวงจิตก็เข้าไปเยี่ยม
อาการของคุณตาจรูนที่โรงพยาบาลนะครับ